เพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนเย็นฝนที่กระบี่ตกหนักมากจริงคุณผู้ชม

โดยเฉพาะจุดที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองที่จังหวัดกระบี่

บางคนขึ้นไปยืนอยู่บนโต๊ะแล้วกระแสน้ำมันแรงมาก
คลิปนี้เมื่อวานมีการแชร์กันทั้งในโลกโซเชียลทั้งในกลุ่มไลน์

เฮ่ย

ลงมา พี่นีอยู่นี่แหละไม่ต้องไป เนี่ยค่ะ

เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นประมาณนักสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้นะคะ
แต่ว่าก่อนหน้าเนี่ยฝนมันตกมันหนักมากประมาณหนึ่งชั่วโมงอะค่ะ
แล้วจุดตรงนี้เนี่ยในคลิปนี้เป็นร้านอาหารชื่อร้านเรือนทิพย์นะคะ
เป็นสาขาคลองสนอยู่ที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นั่นเอง
ดูสิคะน้ำป่าทะลักมาเร็วมาก
ข้าวของเนี่ยพวกโต๊ะเก้าอี้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยได้รับความเสียหาย
แล้วพนักงานในร้านเนี่ยกลัวจนขึ้นไปยืนอยู่บนโต๊ะ
แล้วก็ตะโกนกันนะคะให้ช่วยขนของหนีน้ำ
บางคนที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะคะเพื่อนพนักงานก็เตือนแล้วอย่าลงมาอย่าลงมา
โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บไม่มีคนเสียชีวิต
ซึ่งเจ้าของร้านค่ะคือนางพรทิพย์เอ่งชวนอายุห้าสิบปี
ก็ได้เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังว่าเมื่อวานนี้
น้ำไหลบ่ามาจากถนนฝั่งตรงข้ามแล้วก็ทะลักเข้าท่วมร้านอย่างรวดเร็ว
ทุกคนพนักงานในร้านกลัวพากันหนีขึ้นที่สูง
เพราะว่าตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยไม่เคยเจอน้ำท่วมหนักขนาดนี้มาก่อนนะคะ
ซึ่งน้ำก็ท่วมอยู่ประมาณสักหนึ่งชั่วโมง
หลังจากนั้นระดับน้ำก็ลดลงสู่ภาวะปกติ
แต่ข้าวของได้รับความเสียหาย
มอเตอร์ไซค์พนักงานพัดจมน้ำสามคันนะคะ
นอกจากนั้นในตัวเมืองกระบี่น้ำก็ท่วมถนนเพชรเกษมขาออก
เส้นทางไปสนามบินกระบี่สามช่องจราจร
ทำให้รถติดขัดเมื่อวานนี้ยาวกว่า ห้า กิโลเมตร
แล้วก็ระดับน้ำค่อยลดลงนะคะ
ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมมีการออกประกาศ
ให้ประเทศไทยจะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาว
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป

บริเวณประเทศไทยตอนบนจะลดลง

อันนี้คือตอนบนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นภาคใต้เนี่ย
ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นต่อไปนะคะ